ทุกผู้ชมครับที่เลยก็มีเรื่องที่ต้องเคลียร์คดีเหมือนกันนะครับ
เพราะว่ามีพ่อของชายวัยยี่สิบแปดปีคนหนึ่ง
คือผู้ชายคนนี้ถูกตำรวจยศดาบตำรวจยิงเสียชีวิต
แล้วเอาศพไปทิ้งถ่วงน้ำเพื่อทำลายหลักฐาน
แต่พ่อเนี่ยบอกว่าเขาก็เลิกกับแม่ของลูกมาแล้วนานแล้ว
เอ๊ะทำไมตอนเกิดเหตุคือลูกไปหาเรื่องในบ้านแม่
ไปหาเรื่องกับสามีใหม่ของแม่เนี่ย
แล้วก็ตำรวจมาระงับเหตุแต่ว่ายิงลูกชายตัวเองจนตาย

ดูเรื่องราวนะครับความคืบหน้าคดีนี้ที่พ่อเขามาร้องขอความเป็นธรรมนะครับ
เป็นคดีที่ดาบตำรวจเจริญชัยคำสายสุขอายุห้าสิบปี
เป็นตำรวจสังกัดสพนาวังจังหวัดหนองบัวลำพู
เข้ามอบตัวกับพนักงานสอบสวนสพผาขาวจังหวัดเลย
หลังจากก่อเหตุยิงนายธีรวัตรใหญ่กระโทกอายุยี่สิบแปดปีเสียชีวิต
แล้วดาบเจริญชัยก็ใช้เชือกมัดมือมัดเท้า
นายธิรวัตรเอาศพไปถ่วงน้ำด้วยก้อนหินกับท่อนไม้ในกระสอบ
แล้วก็เอาไปทิ้งที่อ่างเก็บน้ำห้วยเดือหมู่บ้านภูป่าไผ่
ตำบลโนนป่าซางอำเภอผาขาวนะฮะที่จังหวัดเลย
ก่อนที่ศพจะถูกพบเมื่อยี่สิบแปดกรกฎาคมนะครับ
จากการตรวจสอบประวัติผู้ตายก็คือเป็น คนที่เคยต้องคดียาเสพติดมาสองครั้ง
อาวุธปืนเถื่อนหนึ่งครั้งนะครับเหตุเกิดท้องที่สอนอเทียนทะเล
แล้วก็มีพฤติกรรมชอบทำร้ายคนในครอบครัวนะครับ
ตำรวจก็ เรียกตัวแม่กับคนในครอบครัวของผู้ตายมาสอบปากคำไปแล้ว
แต่ทีนี้เนี่ยจากการสอบสวนเนี่ยพบว่าเมื่อคืนยี่สิบหกกรกฎาคมนะฮะ
เจอศพยี่สิบแปดกรกฎาคมคืนยี่สิบหกกรกฎาคม
นายธิรวัตรผู้ตายเกิดอาการคลุมคลั่งครับ
บุกเข้าไปที่บ้านแล้วก็พยายามทำร้ายร่างกายนายโจเซฟพาสควาเล
เป็นชาวอเมริกาอายุเจ็ดสิบห้าปีเป็นสามีใหม่ของแม่ของผู้ตายนะฮะ
แม่ของผู้ตายชื่อว่านางเพชรดี ตอนนั้นนางเพชรดีก็เลยขอความช่วยเหลือจากตำรวจ
ดาบตำรวจเจริญชัยก็มาระงับเหตุ แล้วก็เกิดการต่อสู้กันขึ้น
นายธิรวัตรคว้าปืนกับมีดจะเข้าทำร้ายดาบตำรวจเจริญชัย
ดาบเจริญชัยก็เลยใช้ปืนจุดสามแปดยิงเข้าที่หน้าอกสามนัด
นายธิรวัตรเสียชีวิตอันนี้จากการสอบสวนของเจ้าหน้าที่นะ
จากนั้น พบว่าดาบเจริญชัยเนี่ยตกใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
อุ้มศพผู้ตายขึ้นรถกระบะขับออกจากบ้าน
เชือกมัดมือมัดเท้าแล้วก็เอาไปถ่วงน้ำในจุดที่ไปพบศพ
ก่อนจะไปมอบตัวแต่ว่าให้การปฏิเสธนะครับ
ไม่ได้ฆ่าอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็ได้รับการประกันตัวออกไป
พ่อของผู้เสียชีวิตชื่อว่านายทวายใหญ่กระโทกอายุห้าสิบสี่ปี
ก็เลยมาตามคดี บอกว่าเขาเลิกกับแม่ของผู้ตายมายี่สิบกว่าปีแล้ว ค่ะ
ลูกสาวโทรมาบอกว่าเจอศพลูกชายถูกฆ่าถ่วงน้ำ
ก็เลยเดินทางจากบุรีรำมาที่สพผาขาวจังหวัดเลย
มาพบพนักงานสอบสวนเจ้าของคดีกับชุดสืบสวน
แต่ก็ไม่ได้รับความร่วมมือทางคดีไม่มีการสอบปากคำอะไรทั้งสิ้น
บอกว่าให้ญาติผู้ตายเนี่ยอยู่เฉย เขาก็สงสัยว่าทำไมวันเกิดเหตุ
ทำไมคนที่บ้านไม่ไปแจ้งตำรวจ ว่าเออเนี่ยนายธีรวัตรเข้ามาคลุ้มคลั่ง
จะก่อเหตุในบ้านแล้วตำรวจมาระงับเหตุตำรวจเลยยิงเสียชีวิตอะไรอย่างนี้ทำไมไม่แจ้ง
ทำไมไม่บอกตั้งแต่แรกทำไมไม่โทรไปบอกพ่อตั้งแต่วันนั้น
ใช่มันมีเงื่อนงำแล้วพอตำรวจที่มาระงับเหตุยิงลูกชายตายเอาไปถ่วงน้ำ
แต่ไปพบเจ้าหน้าที่แล้วบอกว่าไม่ได้ทำ ปฏิเสธตอนที่มีคนไปพบศพ
ก็เลยมาร้องขอความเป็นธรรมในคดี
มันก็เป็นเงื่อนงำที่ ที่ต้องเคลียร์กัน ก็แปลก นะคะ